กับคลิปน่ารักของคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาแล้ว
วันนี้เป็นคิวของหนูน้อยคนหนึ่ง
เขาเรียนแบบเสียงแล้วก็ท่าทางของงูให้คุณพ่อดูค่ะ
นะงูมันร้องมันทำยังไงนะ แลบลิ้นเหรอ อ๋อทำใหม่สิ ใช่ แบบนี้ อ๋อ นี่โห งูตัวนี้ทำไมน่ารักจังเล
มันเป็นยังไงงูมันร้องยังไงนะ
ลิ้นแบบนี้ แลบลิ้นแบบนี้ น่ารักมาก หนูน้อยคนนี้นะคะ

ชอบพูดชอบคุยมากเลยแล้วชอบเรียนเสียงสัตว์ท่าทางสัตว

กำลังแบบว่าเรียนรู้ใช่ไหมคะและอย่างในคลิปเนี่ยคุณพ่อบอกว่าให้น้องเรียนท่าทางแล้วก็เสียงของงู
น้องก็ทำออกมาโอ้น่ารักเอ็นดูจริงนะ
ขอบคุณคุณนิวนะคะที่ส่งคลิปน่ารักของน้องเพียวมาให้เรานะคะ
แล้วก็เตรียมรอรับเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยสวยตัวนี้ไปเลย
นี่ใครอยากได้เสื้อสวยก็ส่งคลิปของคุณมาได้นะจ๊ะ ใช่ค่ะ